คุณยายท่านหนึ่งติดแก๊สเพื่อที่จะอุ่นข้าวให้กับหลาน
แต่ทีนี้คาดว่าสายแก๊สจะรั่ว
จนทำให้แก๊สระเบิด

คนที่อยู่ในบ้านก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ถูกไฟคลอกสาหัสไปถึงสามคนด้วยกัน

เมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงครึ่งค่ะช่วงเย็นเนี่ยนะคะ
พักพระสมุทรเจดีเข้าตรวจสอบเหตุแก๊สระเบิดภายในบ้านหลังหนึ่ง
อำเภอพระสมุทรเจดีสภาพบ้านแล้วก็บริเวณหน้าบ้าน
ซึ่งต่อเติมเป็นครัวแล้วก็เป็นลานจอดรถพังเสียหายค่ะ
กระเบื้องมุงหลังคาก็เปิดออกมาบ้านหน้าต่างแล้วก็ประตูถูกแรงระเบิด
อัดจนเสียหายเกลื่อนข้าวของภายในบ้านกระจัดกระจาย ตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บทั้งหมด ห้า คน
ทราบชื่อภายหลังคือนางนภากรพฤกษ์ประมูลเป็นเจ้าของบ้านมีเด็กด้วยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บเด็กหญิงบุญยิกาทองเชื้อสิบขวบเด็กชายภูมิพัฒน์ทองเชื้อหกขวบ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยมีสองคนก็คือเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะถูกเศษกระจกกระเด็น
มาบาดมือแล้วก็ที่ขาโดยมีบ้านใกล้เคียงเสียหายด้วยแรงระเบิดไปด้วยบางส่วน
สอบถามทราบว่าขณะเกิดเหตุนางนภาพรเจ้าของบ้านเป็นยายของเด็กทั้งสองคน
ที่บาดเจ็บด้วยติดแก๊สเพื่ออุ่นอาหารให้กับหลาน
ก่อนที่แก๊สจะระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว
แล้วก็มีลูกไฟพวยพุ่งออกมาจากบ้าน
และทั้งสามคนยายหลานวิ่งหนีออกมาจากกองเพลิง
เพื่อนบ้านก็วิ่งไปหยิบถังดับเพลิงของหมู่บ้าน
มาช่วยฉีดดับไฟแล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นนะคะก็คาดว่าสายแก๊สอาจจะมีรอยรั่ว
ก่อนที่แก๊สจะสะสมในบ้านเป็นจำนวนมาก
และหลังจากนั้นก็ไปติดประกายไฟค่ะ ครับ